น้องนักเรียนที่จังหวัดบุรีรำขวัญกระเจิงเลยค่ะ
ขวัญหนีดีฝ่อขี้หดตดหาย

โอ้โหคุณค่ะนั่งกินข้าวเที่ยงอยู่ดีปรากฏว่ามีวัยรุ่นนะคะ
มันวิ่งเข้ามาไล่ยิงกันในโรงอาหาร

งานบวชเนี่ยภาคฤดูร้อนก็มีการแห่เครื่องเสียงกัน

ร้าวใจเสร็จปุ๊บวัยรุ่นสองกลุ่มตีกันในวัดก่อน
ตีกันในวัดเสร็จปุ๊บวิ่งหนีตายกันมาที่โรงอาหารของโรงเรียนแห่งนี้แหละค่ะ
แล้วปรากฏว่าสิ่งที่มันน่าตกอกตกใจที่สุดคือวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งอะ
ใช้ปืนลูกซองจ่อยิงเข้ามาที่ในโรงอาหาร
น้องนั่งกินข้าวกันอยู่คุณคะ
ช้อนแทบไม่ทันเลยนะคะวิ่งหนี
แต่เคราะห์ดีมากกระสุนปืนมันด้าน
ยิงไม่ออกนะคะก็เลยไม่มีใครเสียชีวิตค่ะ
ที่สุดแล้วก็ต้องเดือดร้อนกู้ภัยกับตำรวจ
เป็นตำรวจสพประโคนชัยค่ะไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
คือเป็นเหตุการณ์วัยรุ่นไล่ทำร้ายกันในงานบวช
ที่บ้านโคกกลางตะมนต์โคกม้าอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรำ
แล้วก็เหตุการณ์นี้มีคนได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะ
จุดเกิดเหตุภาพที่เห็นเนี่ยเป็นโรงอาหารของโรงเรียนโคกกลาง
พอไปตรวจสอบให้ลึกกว่านั้นเพิ่มเติม
ไปพบเศษขวดเศษไม้เกลือนทั่วบริเวณเลยค่ะ
แล้วก็มีคนได้รับบาดเจ็บสองคนด้วยกัน
รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลประโคนชัยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เราไปถามแม่ค้าที่อยู่ในโรงอาหารของโรงเรียน

ซึ่งเป็นงานประจำปีแต่ว่าปีนี้มีการจ้างรถแห่มาแสดงด้วย
ระหว่างที่รถแห่กำลังบันเลงเพลง
วัยรุ่นก็เอาล่ะไงอะ

ถูกกระตุ้นด้วยเสียงเพลงเปิดศึกเลยค่ะ
วิ่งไล่ชกต่อยกันมีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง
วิ่งหนีตายเข้ามาเที่ยวโรงอาหารในโรงเรียน
จากนั้นอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นคู่อริกัน
วิ่งตามมาค่ะใช้อาวุธปืนจ่อยิงคู่อริ
แต่กระสุนบันด้านกระสุนมันด้านค่ะ
เหตุการณ์นี้แน่นอนนะคะสร้างความโกลาหลให้กับครูนักเรียนเป็นอย่างมาก

น้องเนี่ยนั่งกินข้าวนั่งรับประทานอาหารกลางวันกันอยู่นะคะ
ทีนี้ผู้บาดเจ็บสองคน
คนแรกชื่อว่านายสุรทินสมบูรณ์อายุยี่สิบสี่ปี
คนนี้ถูกฟันนะคะได้รับบาดเจ็บ
เล่าบอกว่าตัวเองไปงานบวชของเพื่อน
ช่วงเกิดเหตุกำลังเต้นสนุกเลยเชียร์
จังหวะของรถแห่มันก็โอ้โหคลึกคลื้นอะนะ

อีกกลุ่มหนึ่งเข้ามาชกต่อยแล้วใช้มีดฟันตัวเอง
พอตั้งสติได้ก็เลยรีบวิ่งหนีไปที่โรงเรียน
ตายแล้วพาความสวยไปให้ที่โรงเรียนอีกนะ

ผมไม่รู้มันมีอะไรแต่ผมจำได้ว่ามันมีมีดสองเล่มแล้วไม้เบสบอลอันหนึ่ง ใช่แล้วมี ครับเบสบอลด้วย
อยู่สามคน คือ มันมีหน้าประตูวัดอะ ก่อนที่ผมจะออกหน้าประตูวัดอะคือ คือผมล้มแล้ว คือผมคือผมหนีออกจากศาลาวัดได้แป๊บเดียวก่อนออกหน้าประตูวัด แล้วผมก็ โดนตีแล้ว แล้วผมล้มแล้วมันฟันเลย ส่วนอีกคนหนึ่งที่ใช้ถูกใช้
ปืนจ่อยิงแต่กระสุนด้านเนี่ย

ก็คือนายทวีชัยสองศรีอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะคะ
นี่คือสองคนที่ได้รับบาดเจ็บ
งานบุญน่ะมีสติหน่อย

ใช่จากงานบวชเป็นงานบาปเนอะ ค่ะ